จากกงกรรมคุณผู้ชมคุ้นหน้าใช่ไหมคะ

ใช่นะคะคบกันมานานแล้วเราบางคนไม่รู้นะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่ละครจะออนเนี่ยค่ะ

นิเซโกะที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะโอ้โหเป็นหนักมาก
ก็พี่เปอร์ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะแล้วก็อัปเดตอาการ
เห็นบอกว่าตอนนี้ยังเดินก็ลำบากนะต้องเดินบนน้ำด้วย
ไปฟังเลยดีกว่าใช่นะคะเจ็บหนักเหมือนกันนะคะว่าเขาดูแลกันยังไงบ้างจัดไปเลยค่ะ
เรียกว่าแทบจะทุกขั้นตอนค่ะเพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ด้วย
พาไปส่งที่โรงพยาบาลพาไปอะไรอย่างนี้ค่ะก็ดูแลค่อนข้างดีค่ะ
พี่เปอร์ไม่ค่อยหวานนะคะแต่ว่าก็เป็นคนเหมือน เป็นคนจริงใจ
เรารับรู้ได้ว่าโอเคเขาต้องการดูแลเราตรงไหน
ตอนนี้คุณหมอให้เดินในน้ำค่ะ
เพราะว่าเหมือนเดินในน้ำมันจะไม่มีแรงกระแทก
แต่คุณหมอบอกว่าค่อนข้างที่จะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

คุณหมอบอกว่าสองเดือนน่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
เพราะว่าตอนที่เจ็บนั้นก็หูหลายคนแบบเป็นห่วง
เอาพูดตรงถ้าเป็นดิฉันเนี่ยกระดูกแตกตายไปแล้วนะคะ